มึงจำไว้ถ้าตราบใดที่คนรุ่นใหม่ของเราไม่เปลี่ยนเร็วขนาดนี้

กูจึงศรัทธาต่อคนรุ่นใหม่กูบอกได้เลย

แล้วกูเชื่อฟังเขาเด็กต้องกล้าหาญในการแสดงออก
ความคิดของเขาคือความเป็นร่วมสมัย
โลกมันเปลี่ยนนะทุกอย่างมันเปลี่ยนนะ
มึงต้องเข้าใจกูเป็นคนแก่ที่เข้าใจคนรุ่นใหม่นะ
กูเป็นคนที่ศรัทธาคนรุ่นใหม่มากนะมึงจำไว้เลย
มึงจะไม่บ้าอ้างแก่นมึงจะมาบอกมัน
ต้องการเร็วต้องการด่วนมันไม่มีความอดทนไม่มีอะไร
มันเป็นธรรมชาติของมันในในโลกที่มันเปลี่ยนแปลง
มึงเข้าใจไหมในโลกเมื่อกูกับพ่อกู
พ่อกูก็ไม่พอใจหาว่ากูก้าวร้าวหาว่ากู ไม่เชื่อฟัง

ในขณะที่ลูกที่เชื่อฟังกลับไม่ได้ดี
มึงเห็นยังหมายความมึงต้องเข้าใจว่าโลกมันเปลี่ยนแปลง
มันเกิดนักคิดความรู้มันไม่ได้
มันไม่ได้ว่ามึงแก่แล้วมึงจะมีความรู้ดีกว่าเขาไม่ใช่ อืม
มึงก็จะความสามารถของมึงดีกว่าเขาไม่ใช่
ของเขาต้องรวดเร็วเขาต้องแข่งกับโลกทั้งหมด
ไม่ใช่แข่งกันในประเทศแต่มันแข่งกับโลกทั้งหมด
ดังนั้นความคิดของเด็กเหล่านี้มันจึงปูดปาดและรวดเร็ว
มันเปลี่ยนแปลงเร็วจนกระทั่งคนแก่ทุกคนหวาดกลัว
แต่มึงต้องยอมรับว่านี่คือโลกใหม่
โลกใหม่ไม่ใช่ในประเทศเราอย่างเดียวที่เปลี่ยนอย่างนี้

มึงจำไว้ถ้าตราบใดที่คนรุ่นใหม่ของเราไม่เปลี่ยนเร็วขนาดนี้

กูจึงศรัทธาต่อคนรุ่นใหม่กูบอกได้เลย
กูสอนคนอะลูกศิษย์กลัวเด็กรุ่นใหม่

เด็กอายุยี่สิบกว่าสามารถยกมือ
แล้วบอกว่าสิ่งที่อาจารย์คิดผิด

เด็กมันเสนอนั่นคือประโยชน์

มึงรู้ไหมการบริหารจัดการวัดกูจึงยิ่งใหญ่และงดงาม
คนเด็กรุ่นใหม่ของกูจึงขึ้นครองอำนาจทั้งหมด

ไม่มีคนแก่คนแก่กลายเป็นที่ปรึกษาหมด
คนหนุ่มเกิดขึ้นมาหมดทั้งหัวหน้าฝ่ายทุกหัวหน้า
นี่คือสิ่งที่กู ใช้คนหนุ่มคิดใหม่
มึงเข้าใจเปลี่ยนแปลงความคิดกูทั้งหมด

มึงจำไว้เลยดังนั้นกูศรัทธาสิ่งนี้มากกว่า

กูไม่คนเชื่อว่าหัวงอกหัวดำกูไม่สน
แต่กูเชื่อในความคิดของทุกคน

กูมองทุกคน ทั้งหมดคือคนเท่าเทียมกัน
กูไม่คิดว่าไอ้นี่คนแก่แล้วกูจะฟังมันกูไม่ เออ

ดังนั้นมึงรู้ไหมการประชุมของกูหนึ่งร้อยสี่สิบห้าคน
เด็กหนุ่มอายุยี่สิบกว่า
สามารถยกมือแล้วสวนทางกับคนอายุหกสิบกว่า

แล้วความคิดของเขานั่นจึงนำเสนอมาสู่สิ่งที่ดีที่สุด

มากกว่ากูกูบอกว่าพวกมึงเก่งกว่ากู

กูดีใจชิบหายที่มึงคิดได้ดีกว่ากูด้วยแล้วมันทำดีกว่ากูด้วย
ตอนนี้กูวางมือวัดร่องขุ่นกูทั้งหมด

มันต่อยอดจากความคิด ที่ยอดเยี่ยมของกู

แต่ถ้ามึงใช้ความคิดของกูที่ยอดเยี่ยมตลอดเวลา

มึงจำไว้เลยกูรู้ว่าวันเวลาของกูจะล้าสมัย
กูต้องสร้างคนให้เกิดขึ้นเมื่อกูอายุ ห้าสิบ
กูใช้เวลาทั้งหมด สิบห้า ปีในการสร้างคน
มึงจำไว้เลย เพื่อต่อยอดสมองอันบัดซบของกู ครับ
ที่งี่เง่าของกูที่แก่ เออ
มึงเข้าใจไหมสมองแก่ๆของกูจะจบลงแล้ว อ่าอ่า

มึงก็จะเพื่อมันต่อยอดสมองเหี้ยของกู

กูไม่เห็นแก่ว่ากูแก่กว่ามึง
กูเห็นว่าเด็กต้องกล้าหาญในการแสดงออก
เด็กต้องกล้าในการแสดงออกแล้วแสดงความคิดเห็น
ความคิดของเขาคือความเป็นร่วมสมัย
มึงจำไว้เลยนั่นคือสิ่งที่ทำให้ชาติแม่งเติบโตได้